ชมเดี๋ยวต้องมาดูค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยที่รัฐสภาตลอดทั้งวันนี้
เขาจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การประชุมของใครยังไงบ้าง ครับ
เดี๋ยวเราต้องไปดูนะคะบรรยากาศสดตอนนี้เลย
จากผู้สื่อข่าวของเราค่ะ คุณณัฐวินทองย้อยนะคะ
พร้อมที่จะรายงานมาจากอาคารรัฐสภา

กัน ยังถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลเชิญครับ
ล่าสุดครับมีแหล่งข่าวออกมาเปิดเผยนะครับ
ว่าวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาพรรคเพื่อไทยจะมีการแถลงข่าว
ในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะครับโดยที่สมการก็คือไม่มีพรรคก้าวไกล
เพราะว่าแต่ละพรรคที่จะมารวมกันกับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่
เขาบอกแล้วว่าเขาไม่เอาพรรคก้าวไกลแต่ว่าพรรคก้าวไกลบอกว่า
การที่จะไม่เอาพรรคก้าวไกลเนี่ยแล้วก็พูดถึงการแก้ไขมาตรา
หนึ่งสอง ไปเป็นเพียงข้ออ้างนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ย
คือไม่อยากให้มีพรรคก้าวไกลอยู่ในสมการเลยครับ
ไปชมภาพบรรยากาศวันนี้นะครับที่บริเวณอาคารสภา
วันนี้มีการประชุมสภาตามวาระปกตินะครับ
แต่ที่หลายคนจับตามองก็คือท่าทีของพรรคเพื่อไทยว่ามีเวลาหนึ่งวัน
คือวันนี้จะรวบรวมเสียงพรรคไหนมารวมบ้างนะครับ
ที่อาคารสภาเนี่ยช่วงเช้าแต่ละพรรคการเมือง
เก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเป็นการประชุมสภาผู้แทนราษฎ

ก็จะให้สัมภาษณ์ประเด็นทางด้านการจัดตั้งรัฐบาล

แล้วก็แถลงมติการโหวตนายกรัฐมนตรี
ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ สี่ สิงหาคมนะครับ
หลักๆวันนี้สองประเด็นที่ต้องจับตามองครับ
เพราะว่าพรรคเพื่อไทยจะมีการรวมพรรคใหม่ในการจัดตั้งรัฐบาล

แต่ที่ออกตัวชัดเจนก็คือพรรคเป็นธรรม

ทำให้เหลือห้าพรรคที่ต้องมาลุ้นในการตัดสินใจครับ
และแน่นอนนะครับว่าห้าพรรคการเมืองที่เพื่อไทยเนี่ย
ประกอบด้วยพรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
ภูมิใจไทยนะครับชาติชาติพัฒนากล้าชาติไทยพัฒนา

แต่สำหรับพรรคเพื่อไทยเองก็ติดคำพูด
ที่เคยพูดเอาไว้นะครับว่าจะไม่ร่วมกับสองลุง

เมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับมีการประชุมสสของพรรค
แล้วก็วันนี้ก็จะมีการประชุมกันต่อด้วยนะครับ
ว่าจะเอายังไงดีกับในการโหวตนายกรัฐมนตรี
จะเห็นชอบหรือว่าไม่เห็นชอบหรือว่าต้องงดออกเสียง

ที่ได้คะแนนมากที่สุดในการรวมเสียงในสภา

อาจจะส่งผลให้พรรคเพื่อไทย
เนี่ยได้รับคะแนนเสียงไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ

เพราะกลัวเหมือนกันว่าเพื่อไทยได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย
จะไปจบสวยกับก้าวไกลในภายหลังในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ

จุดหมายปลายทางของพรรคเพื่อไทยในการออกแถลงการเมื่อวานนี้

แฟนใหม่เนี่ยอาจจะหน้าตาคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่า

ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอาคารรัฐสภาเกียรติกาย
คุณแซค ชอบการทิ้งท้ายไม่ แน่นะ ครับเออ

แฟนใหม่ดูหน้าคุ้นๆ คนที่คุณบอกไม่มีอะไร เออ
นี้วันนี้เนี่ยเชื่อว่าให้เกาะติด
เกาะติดไทยรัฐทีวีไปตลอดทั้งวันเลยละกันนะคะ
ครับและทุกช่วงข่าวเนี่ยเราก็จะเกาะติดที่รัฐสภาด้วย
เมื่อสักครู่คุณแซคบอกว่ายังไม่มีนะแก่นำพักคนไหนที่เดินทางไปถึง
พอที่จะให้นักข่าวเข้าไปสัมภาษณ์
คุณผู้ชมฮะโดยรอบรัฐสภาเนี่ยมีคำสั่ง
ห้ามชุมนุมในพื้นที่ตั้งแต่ วัน นี้เลย เออ อ้าว อ้าว ค่ะ
สิงหาคมไปจนถึงหกสิงหาคมครับ

ประชาการตำรวจนครบานก็ลงนามคำสั่งนี้ครับ
ก็คือห้ามชุมนุมสาธารณะในรัศมีไม่เกินห้าสิบเมตรรอบรัฐสภา
ลงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมมีผลบังคับใช้วันนี้
ตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนของหกสิงหาคม
โดยประกาศคำสั่งฉบับนี้ก็เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์
วันที่มีการโหวตนายกก็คือวันพรุ่งนี้ครับ
โดยเฉพาะอาจจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมไปเรียกร้องทางการเมือง
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยยังสามารถใช้พื้นที่รอบนอก
ตามประกาศของกรุงเทพมหานครก็คือ
ตรงลานอเนกประสงค์ในศูนย์ราชการเกียรติกาย
ใช้ในการชุมนุมได้นะครับ